ก็ต้องดีใจกับทางเบนจาบินเจมส์เดวิสนะครับ

รวมถึงบรรยากาศการซ้อมของทางทีมการท่าเรือ
ที่มีคู่แฝดอักษรศรีเดินทางมาซ้อมครับ

ซึ่งเป็นกองกลางดาวรุ่งทีมชาติไทยล่าสุดรับใช้ทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย
ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าสโมสรในไทยลีกสนใจจะดึงตัวแข้งรายนี้มาร่วมทัพรวมถึงมีสโมสรในลีกอื่นๆของยุโรปที่เจรจากับแข้งรายนี้ด้วย
แต่ว่านะครับการที่เขานั้นได้ขยายสัญญาออกไปอีกสองปีก็ทำให้ข่าวลือที่มีก่อนหน้านี้ยุติไปโดยปริยายครับ
เบนจามินเยวิสนะครับก็ได้ตั้งเป้าที่จะขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ของเจ้าสัวน้อยฟูแลมให้ได้
หลังจากต่อสัญญากับต้นสังกัดออกไปอีกสองปีซึ่งก็มีโอกาสไม่น้อยเลยครับ
ส่วนเรื่องของการท่าเรือหลังจากที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับเปิดตัวฝาแฝดทิตาวีทิตาธรอักษรศรี
ผ่านทางเพจมาดามแป้งเมื่อสัปดาห์ก่อนล่าสุดครับทั้งสองคนได้เข้าร่วมซ้อมกับทีมการท่าเรือ
ในการเล่นให้กับทีมชาติไทยและสโมสร
ซึ่งทั้งคู่เป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีความสามารถ
เห็นได้จากการพัฒนาตัวเองนะครับ
อย่างก้าวกระโดดจนมีชื่อติดทีมชาติไทย
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ

ไม่รู้สึกกังวลใจและก็เชื่อว่า
ทั้งคู่จะมาช่วยเติมเต็มให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ